ว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นไปทางเหนือหน่อยนะคะเจอฝนตกหนักต้องส่งใจช่วยเลยคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้ที่เชียงรายนะคะเนื่องจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของเชียงรายวันนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากแบบนี้ค่ะแล้วไปซัดเอาบ้านเรือนหลายหลังทีเดียวนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนแบบฉุกระหุกต้องหนีตายขึ้นไปอยู่บนหลังคากันเนี่ยค่ะเจอแบบ
พอเวลาเป็นน้ำป่าเนี่ยมีทั้งน้ำมีทั้งโครนมีทั้งเศษซากของไม้ที่โดนพัดมาเนี่ยนะคะโดนไปแบบนี้กว่าสามสิบหลังค่ะ
นี่คือภาพที่ทีมอาสาป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงรายบันทึกเอาไว้
อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
คนแถวนั้นเนี่ยก็ต้องขนทรัพย์สินที่มีค่าขึ้นหลังคาขึ้นที่สูงกันนะคะ
นี่แหละค่ะขณะเดียวกันก็เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาบนดอยนางนอน
ลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านสรรเกล็ดทอง
อำเภอแม่สายด้วย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ
มีทั้งดินโครนวัชพืชท่อนไม้ลงมาที่หมู่บ้านนะคะครับ
บ้านของหลายท่านก็ล้มพังทลายลงมานะคะ
ทรัพย์สินเสียหายอย่างหนักนี่แหละค่ะ
อย่างที่เห็นเลยรถเลิศไปหมดเลยเพราะเจอท่อนไม้นี่ก็แรงเลยนะคะ
คือบางท่านไม่เคยประสบกับน้ำป่า
ก็จะมีคำถามว่ามันจะมาเร็วสักแค่ไหน
มันมาเร็วถึงแบบว่าเก็บของไม่ทันนะครับคุณผู้ชมครับ
ความน่ากลัวก็คือเร็วแรงแล้วมาไม่ใช่น้ำอย่างเดียว
มีอย่างอื่นมาด้วยนี่แหละค่ะ
ตอนที่เกิดเป็นช่วงหัวค่ำด้วย
คือชาวบ้านตอนนั้นก็เตรียมเข้านอนกันแล้วพักผ่อนกันด้วย
คือเป็นช่วงเวลาที่แหมโหดร้ายเลยนะคะ
ไม่ทันได้ตั้งตัวขนข้าวขนของก็ไม่ทันค่ะ
สูงไหมท่วมสูงไหม สูงประมาณเท่าไหร่ สูงค่ะ บ้านนั้นเลยอะ
นี่แหละค่ะรุนแรงจริงต้องเอาชีวิตรอดก่อนเลย

ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ที่นี่ก็มีน้ำป่าไหลหลากเช่นกันนะคะ

ในพื้นที่บ้านเปียงกอกที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางนะคะ
คือหมู่บ้านนี้อยู่ริมสองฝั่งห้วยแม่ใจนะคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่าระดับน้ำลดลงต่ำกว่าผิวถนนแล้ว
แต่ฝนยังไม่หยุดนะคะยังตกต่อเนื่อง
ยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมความพร้อม
กลัวว่าจะเกิดน้ำป่าไหลหลากซ้ำเนี่ยค่ะ
ดูพอพัดมาทีนึงโหทำความสะอาดไม่ไหวเลยนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตอนนี้ก็ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
และให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วค่ะ
ส่งใจไปช่วยชาวเหนือเลยนะคะ
เชียงใหม่เชียงรายตอนนี้เจอน้ำป่าหนักจริงค่ะ